เกี่ยวกับพฤติกรรมของคนบนเรือคนหนึ่ง แล้วบอกว่าเป็นคนในแวดวงสังคมรถแข่งนะ
มีอุปนิสัยแบบนี้เลยนะฮะอารมณ์ร้ายชอบกดขี่เคยใช้ปืนตบหน้ากรรมการต่างชาติในสนามแข่งรถ
ก็อย่างที่ทราบเขาอยู่ในแวดวงรถแข่งนะแต่ไม่รู้จะเกี่ยวอันนี้หรือเปล่านะ
อาจจะไม่ใช่อาจจะคนละคนก็ได้ นะแต่ว่าคุณปอเนี่ย เขาเคยดริฟต์รถแข่งด้วยนะฮะอ่า
แล้วมีอุบัติเหตุรถชนกันด้วยนะลองดูหน่อยนะฮะภาพที่เคยแข่งรถกันนะครับ
เดย์เป็นคนนำนะครับ พี่ปอเป็นคนตามจังหวะนี้นะครับ ยังคู่กันอยู่นะครับ
จังหวะที่เดย์เริ่มสะบัดนี่เริ่มทำการ drift นะครับ สังเกตจากล้อหน้านะครับ เริ่มเฟน
พลิกกลับมาในจุดที่เริ่มสตาร์ท drift อันเนี้ยถูกนะครับ แต่ว่าด้วยจังหวะที่ว่าพี่ปอก็มาเร็วนะครับ
จังหวะพลิกของเดย์ในเป็นในในตามลายพลิกของเดย์เนี่ยเลยไปติดกับรถพี่ปอนะครับ
ซึ่งตรงเนี้ยตอนที่เราได้ brief นักแข่งตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่ามันจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคันหลังเนี่ยต้องระวังคันหน้า นะฮะต้องมีพื้นที่ให้ คันหน้า พลิก นะครับ ต้องมีพื้นที่ให้คันหน้าพลิกนะครับมีพื้นที่ต้องมี พื้นที่ ให้ คันหน้า ได้ทำการดริฟ ต์ได้
นี่นะฮะตอนนั้นเขาก็มีการถ่ายทอดผ่านทางเพจเฟซบุ๊คอะไรพวกนี้ด้วย
มีพ่งมีภาคเหมือนกับแข่งรถนี่แหละดริฟต์รถแข่งกันนี่ก็ก็กีฬานั่นแหละใช่ไหม
ถ้าเป็นแข่งรถก็อย่างหนึ่งนั่นแหละใช่ไหมเป็นการแข่งขันอย่างหนึ่ง
ในคลิปเนี่ยรถของปอคือคันซ้ายนะฮะเราจิ้มลูกศรไว้ให้แล้ว คัน
ข้างเนี่ยดริฟท์รถ แล้วมันชนกัน สุดท้าย เหตุการณ์นี้คันของปอถูกตัดสินว่าแพ้นะฮะ
ถูกตัดสินว่าแพ้เหตุการณ์เกิดขึ้นธันวาคมสองพันยี่สิบเอ็ดหรือว่าสองพันห้าร้อย
เดือนธันวาคมปลายปีที่ผ่านมาสนามแข่งรถแห่งหนึ่งที่ปฐุมธานี
หลังจากชนกันตรงนี้เนี่ย ทั้งสองฝ่ายนี่ต้องลงมาเคลียร์กันนะฮะ
เดี๋ยวดูช่วงนี้นี่เห็นไหมฮะ ลงมาเคลียร์กันเลยนะครับ
รถแข่งกันแล้วไปชนกัน สุดท้าย ปอถูกตัดสินว่าแพ้
มีเครื่องอะมีเครื่องอะ
วันนี้เราไปคุยกับคนในแวดวงแข่งรถนะครับ
เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย มันยังมีเหตุการณ์ก่อนหน้านี้อีกนะ
นี่นะฮะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หรือว่า สองพันสิบหก สนามแข่งรถที่ปทุมธานี

แข่งขันเหมือนกัน แล้วเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ปอเนี่ย
ไม่ค่อยพอใจผลการตัดสิน ต่อมาคืนเดียวกันสักห้าทุ่ม
ตอนที่กรรมการชาวต่างชาติกำลังจะขึ้นรถกลับบ้าน
อันนี้เขาอ้างว่าอย่างนี้นะเราก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ไม่รู้จริงไม่จริงยังไงค่ะแต่คนนี้เขาอ้างว่าปอกับพวกเนี่ย
มาประมาณห้าหกคน เอาปืนเนี่ยมาขู่กรรมการชาวต่างชาติ
เพราะไม่พอใจผลการตัดสินของกรรมการ
จากนั้นทางปอก็ประกาศว่าหากมีใครมาเนี่ยจะขวางมาขวางเนี่ยจะยิงเลย

แต่สุดท้ายยังดีนะครับยังแยกย้ายกันไปได้
คือเลิกเลิกเลิกเลิกการแข่งขันหมดแล้ว ทุกคนกลับเสร็จหมดแล้ว กรรมการกำลังจะขึ้นรถเพื่อกลับ ครับ
มีมีทางกลุ่มเนี้ยเขามาดักรอครับพร้อมพร้อมพวกนะครับอาจจะห้าหรือหกคนไม่ไม่ได้ไม่ได้นับตรงนี้
แล้วก็มีการเอาปืนขึ้นมาข่มขู่กรรมการชาวต่างชาติ
เพราะว่าไม่พอใจที่กรรมการชาวต่างชาติตัดสิน
ของเขาตัดสินให้เขาแบบอาจจะแพ้หรือว่าให้เขาได้คะแนนน้อยกว่า
แล้วก็ถ้ามีใครมาขวางเขาได้ประกาศว่าถ้ามีใครขวางเขาจะยิง
เขาในที่นี้หมายถึงตัวคุณปอเองใช่ไหมคะ?

แล้วนอกจากนี้เขามีการพูดหรือว่าการท้าทาย
หรือการข่มขู่หรืออะไรในลักษณะอื่นอีกไหมคะ?

ในการใช้วาจาข่มขู่ซึ่งเป็นไปอยู่แล้วล่ะเพราะว่าไม่อย่างนั้นคงไม่ทะเลาะกัน
ก็คงมีเป็นเรื่องปกติมากกว่าครับไม่น่าจะไม่น่าจะประเด็นสำคัญ

คุณผู้ชมครับพรุ่งนี้ก็จะครบสองสัปดาห์นะคะ

ใช่ สิบสี่ วันการเสียชีวิตของคุณตังโมนิดา

ดังนั้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยสิบสามวันเนี่ย
แนวทางการสืบสวนสอบสวนของตำรวจเป็นยังไง

เพราะว่าตำรวจบอกแล้วว่าศุกร์นี้ไม่ได้มีการแถลงสรุป
หรือว่าปิดคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
แต่ว่ามาจนถึงวันนี้ไปถึงไหนแล้ว
ตำรวจได้มีการสรุปแนวทางการสืบสวนสอบสวนเอาไว้ยังไงบ้าง
สรุปให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้เลยนะคะ
เริ่มต้นจากคนที่อยู่บนเรือทั้งห้าคน

ตอนแรกเขาไปกันหกคุณตังโมตกน้ำ

มีคุณแซนคุณปอคุณกระติกคุณโรเบิร์ตคุณจ๊อป

ตำรวจสพเมืองนนทบุรีได้เรียกทุกคนมาให้ปากคำ ครับ
ทุกคนบอกเหมือนกันว่าคุณแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือ

คือเหมือนที่ตำรวจบอกแหละว่าเหมือนเขาไปเตรียมกันอะเนาะ ครับ
ตำรวจเจาะเลือดตรวจหาสารเสพติดและแอลกอฮอลในร่างกาย
ผลตรวจออกมาเมื่อวานไม่มีสารเสพติดในร่างกายนะคะ
คุมตัวทั้งห้าคนไปลงเรือไปชี้ประกอบคำให้การ
แต่ละคนก็จะไปในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกับเวลาที่เกิดเหตุมากที่สุดนะคะ

คุณแซนคนแรกที่ไปลงเรือจำลองเหตุการณ์

ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเก็บหลักฐานเรือลำที่เกิดเหตุ
ถอดใบพัดเรือประมาณหนึ่งสัปดาห์ถึงจะทราบผลนะคะ
พบเส้นผมคุณแตงโมที่กาบเรือด้านซ้ายด้านข้างและด้านใต้

ตำรวจจำลองเหตุการณ์ตกเรือว่าขาจะเข้าไปโดนใบพัดหรือเปล่า
เมื่อวานนี้ตำรวจแถลงความคืบหน้าคดีว่าสอบปากคำพยานบุคคลและพยานแวดล้อมรวม เจ็ดสิบเจ็ด ปากแล้วนะคะ
ตรวจภาพจากกล้องวงจรปิด หกสิบ ตัวแล้วค่ะ
ตรวจสอบคลิป ยี่สิบ คลิป เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีมาก
ไปค้นบ้านในจ๊อปนะคะเจอสุราที่ใช้ดื่มกันบนเรือวันที่เกิดเหตุค่ะ
แต่จากการสอบปากคำคนบนเรือทั้งห้าคนโดยการแยกกันสอบให้การไม่ตรงกันในลักษณะเตรียมกัน
เตรียมกันเลยนะฮะ อันนี้ตำรวจย้ำเลยว่าทั้งห้าคนให้การไม่ตรงกันในลักษณะเตรียมกัน
ตอนนี้ต้องรออะไร รอผลการตรวจพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ส่งไปตรวจที่โรงพยาบาลรามาธิบดี และโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เพื่อนำมาเทียบเคียง
ว่าร่องรอยบาดแผลที่ขาของคุณแตงโมค่ะเกิดขึ้นก่อนหรือหลังเสียชีวิต
ผลตรวจตรงนี้หนึ่งสัปดาห์ถึงจะรู้ผลนะคะ ครับ
จากการสอบปากคำพยานบนเรือยืนยันว่าช่วงเวลาที่คุณแตงโมตกน้ำมีจังหวะเรือกระชาก ครับ
โรเบิร์ตบอกว่าเป็นคนขับเรือในจังหวะนั้น
โรเบิร์ตบอกว่าขับเรือไม่เป็นแต่อยากจะลองขับ
ตำรวจบอกว่าพยานหลักฐานตอนนี้น่าจะบ่งชี้ว่าเป็นความประมาททำให้มีคนเสียชีวิตนะคะ อื
คือตำรวจบอกว่าจนถึงวันนี้คุณผู้ชมสิบสามวันแล้วเนาะ
มันยังไม่มีหลักฐานที่บ่งชี้ว่าเป็นเรื่องของการฆาตกรรมอะไรเลยอะค่ะ
แต่จะยังไม่สรุปคดีนะคะจนกว่าพยานหลักฐานทั้งหมดจะครบถ้วนค่ะ
แน่นอนว่าประชาชนแล้วก็สังคมครอบครัวเพื่อนฝูงพี่น้องของคุณแตงโม ก็รอฟังจากตำรวจนี่แหละ